ทำไมให้แฟนการเมืองเนี่ยทั้งเพื่อไทยทั้งก้าวไกล
เขาสบายใจให้ข้ามคืนหน่อยไม่ได้เหรอเพราะว่าพอเช้ามา ค่ะ
สื่อสารกันเปลี่ยนอีกแล้ว นี่ เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาสองสามวันนี้
ครับคุณผู้ชมฮะต่างคนต่างมาบอกว่ายังไม่จบ
อยู่ระหว่างการเจรจาให้ชัดให้เจนวันอาทิตย์นี้
รอเดี๋ยวรอเดี๋ยวโอ้โหไม่ได้สบายใจเลยนะครับ
นายชัยธวัฒน์ตุลาธนครับเลขาธิการพรรคก้าวไกล
กล่าวถึงการเจรจาตำแหน่งประธานสภา
หลังจากมีข่าวบอกว่าเพื่อไทยยอมถอย
แต่มีเงื่อนไขว่าถ้าคุณพิธาไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี
เพื่อไทยจะเป็นการนำจัดตั้งรัฐบาลนะ
โดยทั้งสองฝ่ายพยายามหาข้อยุติเรื่องนี้ก่อน
การประชุมแปดพักร่วมในวันที่สองกรกฎาคม
เลขาธิการพักเก้าไกลบอกไม่รู้ใครปล่อยข่าวครับ
แต่เชื่อว่าพักเพื่อไทยไม่ได้พูดแบบนี้นะครับ
แล้วเปรียบว่าคงไม่ต้องไปสอนหนังสือสังฆราช
และย้ำว่าเป็นเรื่องตำแหน่งประธานสภา
ต้องรอผลสรุปสองกรกฎาคมเท่านั้น
เชื่อว่ามันจะจบลงด้วยดีนะครับ
พักนะฮะได้ทำรูปหัวใจใส่กันแน่นอนครับ
ทางผมก็ไม่ทราบว่าข่าวเมื่อคืนเนี่ย
มาจากไหนนะครับ
เพียงแต่ว่าเราก็เชื่อว่านะครับ
พรรคเพื่อไทยคงไม่ได้พูดอะไรแบบนั้นนะครับ
เรื่องนี้คงไม่ต้องสอนหนังสือสังฆราชกันนะครับ
เพราะว่าผลการเลือกตั้งเนี่ยมันชัดเจนนะครับว่า
พี่น้องประชาชนส่วนใหญ่ที่เลือกพรรคก้าวไกลนะครับ

มีความต้องการที่จะให้รัฐบาลนะครับ
ชุดใหม่กลับมาฟื้นฟูประชาธิปไตย
แล้วก็แก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชน
แล้วมีแผนสำรองไหม นัก ข่าวถามต่อเลย ทางพรรคก้าว ไกล
แล้วมีแผนสำรองไหมคุณชัยธวัฒน์

คุณชัยธวัฒน์ตอบบอกว่าอย่าเพิ่งคิดไปไกล
นี่นี่ดูเลือกประธานสภาก่อนนะครับ
หลังจากนั้นจะมีความชัดเจนมากขึ้น
แล้วส่วนที่นี่ถามต่อนะนักข่าวถามอีก
แล้วที่คุณหมอชนน่านเขาใช้คำพูดว่า
อยากออกแต่ออกไม่ได้เนี่ยมันสะท้อนถึงอะไรหรือเปล่า
คุณชัยธวัฒน์บอกว่าเรื่องนี้ต้องไปถามคุณหมอชนน่านเอง
แต่เท่าที่ทำงานสัมผัสได้ถึงความจริงใจครับคุณผู้ชมฮะ

คุณหมอชนนั่นศรีแก้วครับหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทย
แปลกใจที่ข่าวว่าเพื่อไทยยอมถอยมันออกมาจากไหน
คือน่าจะเป็นการปล่อยข่าวแหละและย้ำว่าเพื่อไทยไม่มีหรอกนะ
แผนสองแผนสาม แล้วก็เคารพเคารพพรรคแกนนำ
มีแผนเดียวคือสนับสนุนให้นายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีหวานซะนะครับ
เอาล่ะมาดูคำชี้แจงอีกอีกคำหนึ่ง
ที่พูดเปรียบเทียบว่าเป็นการคลุมถุงชนนะ
คลุมถุงชนเนี่ยถ้าเป็นความหมายโดยทั่วไปคือ
ไม่เต็มใจกันหรือเปล่าถ้าที่เราเข้าใจ
แต่ท่านบอกไม่ใช่แบบนั้นคือจะเปรียบอย่างนี้
จะเปรียบเหมือนว่านะฮะคือเชื่อพ่อแม่ไง
ประชาชนเป็นพ่อแม่พ่อแม่ให้ทำอะไรเราก็ต้องทำตาม
แต่อาจจะเปรียบเทียบผิดพลาดไปหน่อยและขออภัยด้วย
ขณะที่นายเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของเพื่อไทย
ไปลงพื้นที่นครพนมนะครับก็ไปตอบคำถามกระแสข่าวว่า
พรรคเพื่อไทยจะขึ้นเป็นนายกเนี่ย ได้ไหมนะครับ
ก็คุณเศรษฐาก็บอกว่ามันเป็นแค่รายงานข่าวจากแหล่งข่าวนะ
นะแล้วถามต่อว่าแล้วท่านพร้อมไหม
จากกับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนี่ยคุณเศรษฐาบอกว่า
ยังไม่ได้คิดถึงตรงนั้นนะพยายามที่สุดให้นายพิธา

เพราะว่าพักเก้าไกลได้คะแนนเสียงมากกว่าเราก็คือเพื่อไทย
ขณะที่เลือกประธานสภาเชื่อว่าจะจบลงด้วยดีครับ
เพราะว่ายึดมั่นในหลักการของฝ่ายประชาธิปไตย
ต้องจับมือกันไว้แล้วทำงานด้วยกันครับ
ได้รับบาดเจ็บสาหัสก็จริงแต่คุณแม่อยู่กับเรา

แล้วก็ต้องให้พยายามให้ ให้คุณพิธาได้เป็นนายกรัฐมนตรีก่อน
เพราะท่านเขาเขาได้คะแนนเสียงมากกว่านะครับ
แล้วก็เราพูดมาโดยตลอด ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ
เราต้องช่วยกันผลักดันให้คุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีก่อน

เพราะว่าเขาเองเขาได้เลือกมาเป็นอันดับหนึ่ง นะครับ
อันนี้ก็หวังว่าจะไม่มีอุปสรรคใดทั้งสิ้นนะครับ
นี่แหละครับมาดูความเห็นจากฝั่งตรงข้ามมั่งนะฮะ
นายชัยวุฒนาคมานุสรรองหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐ
พูดถึงกระแสข่าวจะมีการเสนอชื่อ
นายปฏิพัฒน์สันติพาดาสสพิสุนโลกพักเก้าไกล
ชิงตำแหน่งประธานสภาเนี่ยท่านว่าไง
คุณชัยวุฒิบอกว่าแม่อาจจะเป็นตัวตึงไปนิดนึงนะนะครับ
เพราะคนที่เป็นตัวตึงจะสู้ให้พักมากมาเป็นประธานสภาไม่ได้
ประธานสภาจะต้องลดบทบาทลงนะครับหมายถึงต่อพัก
และทำหน้าที่ประสานเป็นคนกลางกับทุกพัก
ต้องมีบารมีต้องมีวุฒิภาวะ
จึงขอฝากนะครับให้คิดถึงเรื่องนี้ด้วย
คุณชัยวุฒิก็บอกว่า บิ๊กป้อมยังไม่ได้ส่งสัญญาณอะไร

อย่างไรก็ตามที่มาถามก็ขอบคุณแล้วกันนะ
ที่มีการวิเคราะห์ว่าพลเอกประวิทย์จะได้เป็นนายกรัฐมนตรี
นี่ก็แม่อีกหนึ่งตัวตึงเหมือนกันนะครับ
ชัยวุฒนาคมานุสรณ์รองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐครับ